รองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงออกมาบอกนะคะว่าไม่อยากจะให้สังคมให้ความสำคัญ
กับคดีพระธรรมชโยให้มากจนเกินไป
เพราะว่าก็เป็นเพียงคดีอีกคดีหนึ่งเท่านั้นนะคะ
ส่วนทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมบอกว่า
น่าจะใช้เวลาอีกสักประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์
ก็จะสามารถทำสำนวนคดีแล้วเสร็จ
ส่งให้อายการเพื่อพิจารณาส่งฟ้องต่อสารต่อไปค่ะ
พลเอกภัยบูลคุ้มฉายารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
บอกว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมา
ยังไม่ใช่วันขีดเส้นตายให้กรมสอบสวนคดีพิเศษ
หรือพระธรรมชโยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย
คดีข้อหาสมคบกันฟอกเงินและร่วมกันรับของโจร
เพราะสามารถดำเนินการได้ตลอดเวลา
แต่ขณะนี้เจ้าหน้าที่พยายามผ่อนปลนสถานการณ์
พร้อมย้ำว่าภายใน สองถึงสาม สัปดาห์นี้
จะทำสำนวนคดีแล้วเสร็จก่อนส่งให้พนักงานอายการ

พร้อมระบุว่าขณะนี้อยู่ระหว่างการเตรียมขออำนาจศาลออกหมายค้น
และจะใช้กฎหมายปกติดำเนินการ
ไม่จำเป็นต้องใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่
โดยนายกรัฐมนตรีแสดงความเป็นห่วง
กำชับว่าให้ใช้ความระมัดระวัง

เมื่อพนักงานสอบสวนได้ ดำเนินการตามอำนาจหน้า
ต้องหาวิธีการอื่น ผมถามกลับท่าน ท่านตอบผมหน่อยสิ ท่านยอมไหม ท่านชอบ

ไทยมีมาตรฐานการบังคับใช้กฎหมายในลักษณะนี้
หรือไม่ ถ้าไม่ท่านต้องยอมให้กระทรวงยุติธรรมให้พนักงานสอบสวนได้ทำตามที่เขาทำเพราะเขา
กำลังทำหน้าที่ตามกฎหมายอยู่ไง

ขณะที่พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมบอกว่า
คดีนี้เป็นคดีเล็กอย่าไปสนใจอะไรให้มากนักนะคะ
สามารถดูแลสถานการณ์ได้
ด้านนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรียืนยันว่า
หรือประสานงานกับมหาเถระสมาคม
กรณีจะเข้าจับกลุ่มพระธรรมชโย
เพราะที่ผ่านมาการดำเนินคดีกับพระพิสุขหลายรูป
มหาเทราสมาคมก็ไม่ได้ไปเกี่ยวข้อง